คุณผู้ชมตามคดีนี้กันต่อนะคะสำหรับเสียเมืองเพชรที่ไปมีเรื่องมีราวกันกับกลุ่มวัยรุ่น
จากแค่การมองหน้ากันลุกลามบานปลายท้าทายในเฟซบุ๊ก
และสุดท้ายถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะล่าสุดผู้ก่อเหตุบางคนเข้ามอบตัวแล้วค่ะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นนาทีที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเดินไปที่รถของนายประพันธ์
ศรีเบนเจวันวัยห้าสิบหกปีเสียเจ้าของประพันธ์ขนส่งแล้วก็เข้าไปยิงเขา
ทำให้รถที่จอดติดเครื่องคุยกันอยู่เนี่ยนะคะไปพุ่งกระแทกรถตรงนั้นอีกสามคันเสียหาย
มีรถคันหนึ่งตกคลองไปพร้อมกับรถของนายประพันธ์ด้วยพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ก็รีบไปที่เกิดเหตุทันทีแล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือปั๊มหัวใจนายประพันธ์
เพราะว่าถูกยิงเข้าที่แก้มขวาทะลุออกแก้มซ้ายรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้านหน้าร้านอาหารแสงตะวัน
ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรชบุรีค่ะ จากแนวทางการสอบสวนก็ทราบว่า
ต้นสายปลายเหตุจริงมันเริ่มตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว
นายประพันธ์มีปัญหาโต้เถียงกันกับกลุ่มวัยรุ่นจากการแค่มองหน้ากัน
แล้วก็ลุกลามบานปลายไปแต่สุดท้ายก็แยกย้ายกันด้วยดี
แต่หลังจากนั้นค่ะมีการโพสต์ท้าทายด่าทอกันในเฟซบุ๊ก
แล้วคืนวันจันทร์นายประพันธ์ก็เลยเหมือนนัดกันออกมาเคลียร์ปัญหา
ก็ขับรถมาจอดอยู่ที่ถนนหน้าร้าน
หลังจากนั้นคู่อริหลายคนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพกล้องวงจรปิด
ก็กรูกันลงมาแล้วก็เดินไปที่รถของนายประพันธ์
แล้วก็ยิงนายประพันธ์จนเสียชีวิต

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
สั่งการให้เร่งคลี่คลายคดีนี้
ซึ่งตอนนี้กลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุบางคนติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ส่วนใครที่ไม่มามอบตัวตอนนี้เจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายจับแล้วค่ะ